สวัสดีค่ะ มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
เราสองคน เราสองคน คุณคุณชนะ กุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
คุณชนะค่ะกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
คุณชนะ เขาเปลือกอยู่นี่อยู่ในมือแล้วเนี่ยมาเลยค่ะกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
ไล่จิกเข้าเปลือกอยู่มั้งคนนะไม่ใช่ไก่ จิกตาแตกเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณสุพัสราครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาเจอกันแบบนี้นะครับเรื่องราวข่าวสารก็ต้องติดตามกันนะเนาะ
มากันที่เรื่องแรกกันเลยนะครับคู่สามีภรรยาเขาเป็นห่วงกันเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องแปลกและเป็นเรื่องที่ดีแต่เรื่องของเรื่องนะครับ
คุณสามีจะตามคุณภรรยาเพราะคุณภรรยาน่ะออกไปข้างนอกไปนั่งกง
อยู่กับเพื่อนนานไปหน่อยโทรไปก็ไม่รับคุณสามีขับออกไปเจอโอ้โหโมโหจัด
พอเจอปั๊บไปทำร้ายร่างกายเขาแบบนี้ไม่ดีนะครับ
หัวเขาแอบคุณเลย
โอ้โหเนี่ยครับภาพเหตุการณ์แบบนี้ฮะคุณสามีเนี่ยขับขี่รถจักรยายน
พ่วงข้างมาพอมาเจอภรรยาก็เป็นแบบนี้เลย
เขาบอกว่าภรรยาน่ะออกจากบ้านแต่เช้าจนค่ำก็ไม่ยอมกลับ
ตัวสามีโทรตามโอ้โหตั้งสามสิบกว่าสายบอกว่าไม่รับเลย
พอมาเจอก็อ้าวเนี่ยมานั่งดื่มอยู่กับเพื่อนที่ร้านขายของชำภายในหมู่บ้านบ้านหนองม่วงตำบลเมืองใหม่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู
พอมาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงเนี่ยแหละครับ ยื้อยุดฉุดกระชากกันแล้วที่สำคัญตัวสามีไปเอาปืนมาครับไปเอาปืนมายิงขู่ ยิงลงพื้นอย่างเงี้ยครับโอ้โห
แล้วยังไงต่อรู้ไหมแบบนี้ต้องให้ตำรวจมาจัดการครับเพราะว่าหลังจากเกิดเหตุนะครับทางด้านผู้กำกับการสภ.ศรีบุญเรืองท่านเนี่ยลงพื้นที่ตรวจสอบที่ร้านขายของชำแล้วก็บอกว่าฝ่ายสามีตอนนี้ติดต่อขอเข้ามอบตัวกับทางตำรวจแล้วนะครับเบื้องต้นเนี่ยตำรวจเตรียมแจ้งสามข้อหาไว้ก่อนคือ

อภัยด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่รับประทานอาหารอยู่นะคะเพราะว่าเราจะไปตามภารกิจของหมอปลาค่ะ
อยากให้คุณชนะดูพร้อมกันไปด้วยเนี่ยนะคะ

หมอปลามีอาการหนักที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา

และครั้งนี้หนักมากค่ะไปดูคลิปค่ะ

ตอนนี้โอ้โหหมอปลาอาการหนักมาก
ปฏิบัติการของหมอปลาครั้งนี้
คือไปบุกพิสูจน์ที่โรงงานแห่งหนึ่งค่ะ

คือเมียของช่างที่เข้าไปซ่อมลายการผลิต
คำว่าลายการผลิตก็คือเครื่องมือการผลิตนั่นแหละ

เมียของช่างถูกผีกุมารเข้าสิงร่างค่ะ
และมีพนักงานคนอื่นฝันเห็นชายชารา
สวมชุดสีขาวแต่เป็นชุดจีนนะคะ
มาเข้าฝันและนั่งอยู่ตรงเครื่องการผลิตเนี่ย
แล้วบอกด้วยนะบอกพนักงานคนนั้นที่ฝัน
ให้เอาข้าวเอาน้ำมาเส้นไหว้ด้วย
แต่พนักงานค่ะเอามานะแต่บอกว่าเอามาไม่ครบ
ทำให้ลายการผลิตเสีย
มีเรื่องราวหลอนเกิดขึ้นอีกหลายครั้ง
จนถึงขั้นต้องนิมนต์พระมาทำพิธีอะค่ะ
และนอกจากนี้ต้องจ้างหนังกางแปลงมาฉายให้ผีดูด้วย
อ้าวหมอปลาได้เรื่องแบบนี้ค่ะ
ฝืนเดินเลยเดินเข้าไปที่บริเวณเครื่องผลิต

จุดที่เป็นจุดที่เคยเกิดแก๊สระเบิด
และมีพนักงานเสียชีวิตด้วยนะคะจุดนี้

รวมถึงวิญญาณอากงที่นั่งอยู่ที่พื้น

หมอปลาอาเจียนเลยค่ะ

หมอปลาบอกไม่ไหวต้องขอเดินออกมาจากโกดังค่ะ

บอกไม่ไหวรู้สึกเหมือนตัวจะร้อนเหมือนจะเป็นไข้
ต่อมาหมอปลาค่ะเดินไปจุดอื่น

สารปู่นาคาเนี่ยเจ้าของโรงงานเดิมเขาสร้างเอาไว้นะ
และที่นี่เคยมีพนักงานผู้ชายค่ะ
ปีนขึ้นไปซ่อมหลังคานี่เนี่ยตรงเนี้ย

พอสำรวจภายในศาลพบรูปปั้นกุมาร

ลักษณะตัวเป็นคนแต่หางเป็นงู
ถือไม้เท้าด้วยยาวตั้งหนึ่งเมตรวางอยู่
หมอปลาขอเดินเข้าไปในศาลเลยค่ะ
เดินเข้าไปเท่านั้นแหละโอ้โหอาเจียนอีกแล้ว
หมอปลาอาเจนอีกแล้วค่ะก็ต้องถอยออกมา
เพราะว่าหมอปลาบอกอาเจียนสองรอบไม่ไหว

พอเดินไปที่ศาลเจ้าที่ไปอีกที่จุดหนึ่ง
สารเจ้าที่และสารตายายจุดทางสามแพร่ง
เอ๊ะแปลกเนี่ยจุดนี้หมอปลาไม่มีอาการเห็นไหมคะ
หมอปลานิ่งเลยไม่มีอาการนะคะต่างกับสองจุดแรก
หมอปลาก็ได้คุยค่ะคุยกับนายชาวดีศรีศุกร์
เป็นกรรมการผู้จัดการโรงงาน
หมอปลาบอกเลยผมเนี่ยสัมผัสได้ถึงสัมภเวษีชั้นต่ำ
อยู่ในโกดังสัมภเวษีเหล่านี้ไม่ได้ให้คุณ
ให้โทษอย่างเดียวการเส้นไหว้สัมภเวสี
เหมือนเป็นการเรียกสัมภเวษีให้มาสิงอยู่ในโรงงานเพิ่มขึ้น
เหมือนเรียกเพื่อนมาค่ะมามามามาอยู่ด้วยกันเพิ่มเนี่ย
แล้วหมอปลาบอกเชื่อวิญญาณที่สิงพนักงานหญิง
แล้วให้เอาของมาเส้นไหว้เป็นการหลอกลวง
เพื่อที่จะขอของกินของเส้นของไหว้แล้วก็เรียกพวกมาเพิ่ม
อ้าวฟังเสียงหมอปลาค่ะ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

กรรมการผู้จัดการบริษัทเนี่ยทำพิธีทุบจุดนี้ก็คือศาลปู่นาคา
หมอปลาให้เหตุผลว่าก็จุดนี้ถือว่าเป็นการเรียกสัมภเวษี
ให้เข้ามาอยู่ในโรงงานเป็นจำนวนมาก
เดี๋ยวพิธีจะเริ่มแล้วนะอีกประมาณยี่สิบนาทีแล้วนะคะคุณผู้ชม
หมอปลาจะเริ่มพิธีทุบสารนาคาตอนสี่โมงเย็นค่ะ
โอ้โหเอาเอาเรื่องความเชื่อแบบนี้ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ

แต่เรื่องของอุบัติเหตุเราก็ฝากเตือนกันเป็นประจำอยู่แล้วอะเนาะ
เรื่องของเรื่องนะครับมีมอเตอร์ไซค์นะครับ
วัยรุ่นเขาก็ขับกันมาซ้อนกันมาด้วยตั้งสามคน
ชนกับรถเก๋งเข้าชนแล้วยังไงล่ะไม่ลงมารับผิดชอบชนแล้วหนีอะครับ
นี่ไปแล้ว น่าจะไปแล้วค่ะ
นี่แหละครับเหตุการณ์จากกล้องหน้ารถคนนี้นะครับ
ขับกันมาแล้วเขาบันทึกภาพเอาไว้ได้ครับ
แล้วเนี่ยฮะรถจักรยานยนต์ชนแล้วล้มไปแบบนี้
วัยรุ่นซ้อนกันมาซ้อนสามมาครับ
ล้มระเนระนาดเลยฮะโอ้โหแล้วยังไงรู้ไหม
ล้มแล้วก็พยายามลุกกันขึ้นมา
แทนที่จะอยู่คุยกลับพากันหนีไปเลย
ก่อนหนีนะเห็นว่าเก็บมีดที่หล่นอยู่กับพื้นด้วยอะ
โอ้โหเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงสามทุ่มที่ผ่านมานะครับ
ที่บริเวณหมู่บ้านลานทองถนนติวานนท์ตำบลบางพูด

เจ้าของรถเก่งผู้เสียหายนางสาวภูสนีนะครับ
ขอสงวนนามสกุลเอาไว้เนาะเธอเนี่ยอายุยี่สิบเจ็ดปีบอกว่า
ช่วงนั้นเนี่ยกำลังชะลอรถแล้วก็เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวซ้าย
ก็คือจะเลี้ยวเข้าบ้านแต่ทีเนี้ยมันมีรถจักรยานยนต์
มาอย่างไวแซงทางซ้ายอ่าแซงซ้ายเป็นเรื่องที่ผิดอยู่แล้วนะครับ
แต่มาด้วยความเร็วแซงซ้ายแบบนี้ก็ไปชนกับกระจกมองข้าง
แล้วก็แก้มรถด้านซ้ายของผู้เสียหายเขายุบเลย
เกิดเหตุปั๊บวัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่คุยอะไรทั้งนั้นช่วยกันเก็บนู่นเก็บนี่
อย่างที่เห็นเหมือนจะเก็บมีดแล้วก็พากันขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
อะไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์อีกคนนึง
นายนัทพงศ์ครับอายุสามสิบสี่ปีคนนี้ขอสงวนนามสกุลเหมือนกัน
เขาบอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าช่วงที่รถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นล้มลงได้ยินเสียงดังด้วยนะ
ดังคล้ายกับระเบิดมันดังขึ้นด้วยอะ แล้วคนหนึ่งก็รีบหยิบมีดที่พื้นหลบหนีไปเลย
ก็ทำให้คาดว่านะครับวัยรุ่นกลุ่มนี้น่าจะมีเรื่องกับใครมาก่อน
แล้วน่าจะกำลังขับรถมอเตอร์ไซค์หลบหนีหรือว่าถูกคู่อริไล่ล่านั่นเอง
ก่อนที่จะขับมาสุดท้ายไปชนกับรถเก่งเข้าอะครับ
โอ้ ดูสิคนน่าสงสัยนะคุณชนะนะคุณผู้ชมนะ
อุบัติเหตุพอเกิดขึ้นแล้วชนปุ๊บก้มลงไปหยิบลักษณะเหมือนอาวุธแล้วหลบหนีไป

อ้าวทีนี้คุณผู้ชมค่ะบรรดาสิงออนไลน์ทั้งหลายที่ชอบสั่งของออนไลน์ระวังให้ดีเด้อ
โปรโมชั่น สิบสอง สิบสอง สิบเอ็ด สิบเอ็ด และเดี๋ยวจะมาถึง หนึ่ง หนึ่ง เนี่ยนะคะ
สั่งอะไรอ่านรายละเอียดให้ดีผู้หญิงคนนี้สั่งมีดพับแต่ได้อะไรไปดูค่ะ

โอ้ย สั่งมีดพับ แต่ตอนแกะออกมามันก็หน้าตา
เหมือนมีดพับนะแต่มันเป็นสติ๊กเกอร์มีดพับค่ะ

เนี่ยผู้ใช้ติ๊กต๊อกที่มีชื่อว่าคุณไอซ์ฟรีสไตล์ค่ะ
โพสต์คลิปนี้เอาไว้แล้วโพสต์ตั้งแต่ตอนแกะเลยนะ
แกะซองพัสดุเธอบอกว่าเธอสั่งซื้อมีดพับ
มาจากเว็บไซต์ขายของออนไลน์โปรโมชั่น สิบสอง สิบสอง เนี่ยเนี่ย
ธันวาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ

พอแกะซองออกมาตะลึงงึงงันเลย
ตรงปกนะตรงปกน่าจะเป็นภาพที่มันปรากฏตอนที่ซื้อ

แต่มันไม่ใช่มีดพับมันเป็นสติ๊กเกอร์มีดพับ
เธอบอกส่งมาทำไม
จะเอาไปทำอะไรได้

เอ้าชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นค่ะบอกว่า

ทีนี้บางคนแนะนำเจ้าของคลิป

อ่านรายละเอียดสินค้าให้ดี
จะได้ไม่พลาดเหมือนรอบนี้นะคะ

จะซื้ออะไรต้องระวังอ่านให้ดีค่ะ
คุณชนะก็เหมือนกันต้องอ่านให้ดีนะคะ
ครับจะได้ไม่โดนแกง
ใช่

ผมจะบอกไว้ก่อนนะพี่รายเดอร์ดี

สวมเสื้อรายเดอร์สีต่างแล้วไปทำไม่ดี

แล้วก็ต้องตรวจสอบว่าเป็นใครกันด้วยนะครับ

เขาไปทำอนาจารย์กับเด็กนักเรียน
ถามว่าทำยังไงไปดูภาพครับ
ขนส่งอยู่อีกไกลไหมครับ

รายเดอร์คนนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลง
เนี่ยเดินลงมาปุ๊บก็เปิดเลย

หนอนน้อยมาก็พากันสไลด์กันแบบนี้
ทำต่อหน้าเด็กนักเรียนหญิงครับ
ที่เขารอรถอยู่ที่สารา
แบบนี้มันเข้าข่ายอนาจารย์นะครับงานนี้ทีมข่าวของเรารีบติดต่อพูดคุยกับนักเรียนหญิงผู้เสียหายครับ
ก็ได้รับการพูดคุยนะครับแล้วก็ได้รับการอนุญาตจากผู้ปกครองให้พูดคุยกับเราด้วยนะ
เราต้องขอทางผู้ปกครองเขาก่อนนะก่อนที่จะคุยกับน้องเขาโดย
น้องเขาเล่าว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดช่วงประมาณสักห้าโมงเย็นหลังเลิกเรียน
แล้วเธอก็ไปรอรถที่หน้าโรงเรียนนั่นแหละก็ทำอย่างนี้เป็นประจำอยู่แถวเขตหนองจอกกรุงเทพ
นักเรียนหญิงรอรถตู้อยู่ที่สาราในตอนนั้นมีอยู่สองคนมีเธอคนนี้มสามและเด็กนักเรียนหญิงชั้นมหนึ่งอีกหนึ่งคน
แต่ลักษณะเหมือนประมาณว่า เป็นการแบบว่ามาพูดล่อลวงอะไรแบบนี้มากกว่าแต่มือน่ะโอ้โหสไลด์เลยสไลด์หนอนยิกยิกยิกยิกเลย
โอ้โหแล้วถามหน่อยว่าเธอกลัวไหมเธอกลัวมากและนั่นแหละคือเหตุผลที่เธอต้องถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อจะเอาไปเป็นหลักฐาน
แล้วที่สำคัญเขาไม่รูดซิปกางเกง เรียกว่าเปิด อาซ่าเลยโอ้โห เอาเรื่องนี้เป็นข่าวแล้วนะครับ
แล้วตอนนี้ ทางด้านตำรวจสนลำผักชีเขาก็รู้เรื่องแล้วเจ้าของพื้นที่นั่นแหละเตรียมที่จะจัดการ
โอ้ยตายแล้วก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ได้สั่งมีคนมายืนลวกก๋วยเตี๋ยว สดให้ดูเลยโอ้ยตายตายตายเอา ระมัดระวังสาวๆ ระมัดระวัง อืมโอ้ยเลิกกินก๋วยเตี๋ยวละงานเนี้ย
คุณผู้ชมค่ะเวลาที่ปวดปัสสาวะนะคะโดยเฉพาะคุณผู้ชายขับรถไปแล้วปวดปัสสาวะก็กะจะจอดข้างทาง
ระมัดระวังหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดเป็นอุบัติเหตุได้ผู้ชายคนนี้เฉียดความตายนิดเดียวค่ะ
แค่คืบเท่านั้น คุณผู้ชมไว้แค่คืบ มันแค่คืบเท่านั้นนะก็คือผู้ชายคนนี้เขาลงมาปัสสาวะข้างทางอะค่ะ
เขาบอกเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยหนุ่มๆที่ชอบจอดแวะปัสสาวะข้างทางระวังนะระวังลงไปแบบนี้พอเสร็จแล้วกำลังจะเดินขึ้นขึ้นรถเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นอุบัติเหตุได้
เพราะให้ดูภาพอีกครั้งและบอกอีกครั้งว่ารถกระบะคันนี้ที่เกือบชนผู้ชายคนนี้เขาแซงซ้ายมาแซงรถบรรทุกมามาอย่างเร็วเลยเขาก็ไม่กะหรอกว่าจะมีคนปัสสาวะอยู่ข้างทางนี่แหละค่ะ
หนุ่มเจ้าของคลิปโอ้โหกระโดดเลยนะกระโดดหลบหนีค่ะแทบไม่ทันเลยนิดเดียวแค่คืบค่ะ
ชาวเน็ตเห็นคลิปนี้ ประนามค่ะขออนุญาตนะคะใช้คำนี้เขาประนามคนขับรถกระบะที่ซิ่งแซงสายไม่มองอะไรเลยว่ามีอยู่ข้างทางหรือเปล่า
เพราะดีมากค่ะที่คนขับรถมองเห็นทันก็เลย กระโดดหลบมาได้หวุดหวิด บางคนก็บอกว่าจริงๆแล้วก็ไม่ควรนะไปจอดปัสสาวะข้างทางมันอันตราย
เอาอย่างนี้พี่ค่ะ คนใช้รถใช้ถนนอ้อช่วงนี้ปีใหม่เดี๋ยวคนขับขับรถกลับบ้านเยอะนะ แวะปั๊มค่ะ ปลอดภัยกว่าและได้พักด้วย
เกือบจะเป็นการปัสสาวะครั้งสุดท้ายของชีวิตซะแล้วนะครับ อ๋อใช่ค่ะ อ้าวคุณผู้ชมคะจริงๆเลยมันอาจจะเป็นเกือบเกือบมันเกือบจะเป็นการปัสสาวะครั้งสุดท้ายในชีวิตแล้ว
แต่หลังจากนี้ไปต้องระมัดระวังนะคะทีนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้าเขาบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไม่เชื่อเรื่องอะไรอะมานั่งจุดธูปอะไรกันแบบนี้แล้วทำไมถึงไม่ให้ลบหลู่
มาตามต่อกันแบบชัดในคู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าวช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของงูกันหน่อยค่ะ

ไปช่วยชาวบ้านจับงูจับได้ก็จะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแต่มันยังไม่จบมันมีเรื่องความเชื่อตามมาอีกครับ
เหตุการณ์นะครับเกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ เก้าสิบเอ็ดทับหนึ่งหมู่เจ็ดบ้านห้วยเหรียงตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นั่นแหละ
คือเรื่องของเรื่องเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาต้องไปช่วยชาวบ้านจับงูตัวนี้โอ้โหอย่างยาวสี่เมตร
ชาวบ้านเขาเชื่อว่าเป็นงูเจ้าที่เพราะอะไรคนในบ้านครับมีอาการกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเลยครับเมื่อจับงูตัวนี้ได้
ไม่ได้กรี๊ดว่ากลัวนะแต่เขากรี๊ดด้วยความเชื่อที่ว่ามีบางสิ่งบางอย่างมาแฝงร่างเด็กผู้หญิงคนนี้
พอเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาจับได้แล้วไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติชาวบ้านแถวนั้นแนะนำว่าให้เจ้าหน้าที่ไปทำการขอขมาที่ศาลทวดปู่จงอางนี่แหละครับ
ที่ศาล ทวดงูจงอางบนภูเขาพนมเบญจาแล้วก็ให้ไปบอกนะว่าอ้าวปล่อยเด็กไปเถอะอย่าไปแกล้งเด็กเลย
จากนั้นล่ะครับอย่างที่ผมบอกเขาก็เอางูเนี่ยนะครับไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในที่ของมันไปเอาล่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ
เขาก็กลับมาดูที่บ้านนี้อีกทีดูซิว่าผู้หญิงที่มีอาการเป็นยังไงบ้าง
สรุปพอทำตามความเชื่อเรื่องของการไปขอเข้ามาเฮ้ยอาการของเด็กผู้หญิงคนนั้นดีขึ้นครับคุณผู้ชมครับ
อย่างนี้ละกันแจ้งเอาไว้เนาะเรื่องของความเชื่อก็ว่ากันไปแต่ถ้าเรื่องของงูเข้าบ้านเมื่อไหร่ให้โทรแจ้งกู้ภัยเลยครับ
จริงค่ะอ้าวงูก็โทรแจ้งกู้ภัยแต่ส่วนความเรื่องเรื่องของความเชื่อที่แทรกเข้ามาใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
แต่เรื่องความน่ารักของเด็กๆที่เขาจะสร้างรอยยิ้มให้กับเราไม่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเลยเพราะเขาน่ารักจริงๆติดตามได้ในช่วงสบัดข่าวเด็ก
คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมดูคลิปคลิปนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเปิดพื้นที่ไลน์ให้คุณผู้ชมบอกดิฉันเข้ามาหน่อยนะคะว่าน้องคนนี้เขาถามคุณแม่ว่าอะไร
เพราะคุณแม่เนี่ยฟังอยู่นานสองนานยังตอบไม่ได้สักคำถามเลยค่ะ

งงงงเอาแต่ก็เป็นความน่ารักของเขาล่ะค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้ามาดูเรื่องของผัวผัวเมียกันหน่อย
เอ๊ คุณเมีย คุณเมียพูดอะไรเนี่ยทำไมคุณผัวหงายเงิบไปเลยเนี่ย

เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดในคู่กัดสะบัดข่าว
รวมถึงคู่นี้ด้วยค่ะคุณชนะ
ครับคือเรื่องของเรื่องนะครับ

ไปดูกันหน่อยซิว่าดูแล้วรู้สึกยังไง

เลยเหรอ ฝั่งคุณสามี
ถามจริงที่มือถือร่วงเนี่ยเพราะขำ
ขำจนมือไม้อ่อนหรือพวกโกรธจนมือสั่น

จริงก็โหถามกันสักขนาดนี้ในคลิปอะค่ะ
คุณผู้ชมคลิปนี้ให้ดูน่ารักนะ
แต่จริงเขารักกันแหละเขาไม่ได้มีชงมีชู้อะไรหรอก

และขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามพวกเรา
จนถึงช่วงท้ายของรายการต้องลากันไปแล้วนะครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป